ให้คุณผู้ชมได้ซึมซับสิ่งดีจากการนำสิ่งของที่เป็นสิ่งของเหลือใช้
เป็นขยะที่เราไม่สนใจเอามาประดิษฐ์ค่ะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดประจวบคิริขันเขาเอาขวดน้ำมาประดิษฐ์เป็นของใช้อะไรไปดูกันเลย
นี่ เริ่มเห็นหรือยังว่าเป็นรูปเป็นร่างอะไร

เออน้องใบตองแม่คุณสุดยอดมาก

จินตนาการลำเลิศออกมาเป็นหมูจริงด้วย

คุณนึกออกไหม ใช่ เออชอบคิดไปเองก็ ติดอย่างนั้นเรื่อยเลย
เออแต่คิดไปเองเรื่องนี้ดีคิดแล้วออกมาเป็นสัตว์ต่างเป็นยีราฟเป็นม้าลายเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็ว่ากัน
น่ารักมากทีเดียวแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย
ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้บ้านไร่สุรพัฒน์บ้านห้วยพลับหมู่ห้าตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เห็นผลงานสวยแบบนี้มาจากใคร
มาจากกลุ่มแม่บ้านโกกรีนอำเภอปรานบุรีค่ะ
รูปสัตว์ต่างนี่แหละคุณผู้ชมเป็นการลดจำนวนขยะที่มีในชุมชนแล้วก็ยังส่งต่อความรู้ให้กับน้องนักเรียนอีกด้วย
ไปคุยกับนายอำเภอปรานบุรีค่ะ
บอกว่าเล็งเห็นความสำคัญเรื่องการลดปัญหาขยะแล้วก็นำขยะกลับมาใช้ซ้ำ
จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาอบรมให้ความรู้กับน้องนักเรียน
เรื่องของการนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มด้วย
เนี่ยขวดพวกนี้ ใช้เสร็จก็ทิ้งใช่ไหมล่ะเป็นขยะ เหลือ
กว่าจะย่อยสลายไม่รู้กี่พันล้านปีก็ว่าไป เออพอเอามาทำแบบนี้ให้เป็นกระถางต้นไม้เกิดประโยชน์สิคะ พลาสติกอะเนาะ
บอกว่าไอเดียนี้เกิดจากการที่เรามีวัสดุเหลือใช้ แล้วก็ไม่ได้ มี ประโยชน์อะไรเ อามาแปรรูปดีกว่า ความคิดโดยที่เรา ไปตลาดโรตี นะไปขายของกลับมาแล้ว
ทำเป็นสิ่งของทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆอย่างกระถางต้นไม้เนี้ยเอามาประดิษฐ์เป็นหมูเป็นม้าเป็นยีราฟหรือเป็นสับปะรดก็ได้เหมือนกัน
แล้วแต่ไอเดียสร้างสรรค์ส่วนเด็กที่มาอบรมเนี่ยนะคะก็จะสอนให้น้องทำเป็นรูปการ์ตูน
โดเรมอนปลานีโม แล้วแต่น้องอยากจะทำเป็นอะไรนะ แล้วแต่จินตนาการ
แต่ที่จะไปประยุกต์ใช้นะแต่ถ้าขวดพวกนี้มันยังใช้ได้วิธีง่ายสุดคุณผู้ชม

นะก็แล้วแต่ไอเดียนะคะ